ไปที่จังหวัดฉะเชิงเซากันบ้างที่นั่นเจอเรื่องฮือฮาไปเจอกับงูตัวเบอเริ่มเทิมเลย
แล้วทีนี้งูมันใหญ่ขนาดนี้จะทำยังไงดีอุ้มมันก็มาไม่ไหว
งูตัวมันใหญ่ก็เลยใช้แบ็คโฮขุดมันขึ้นมาซะเลย

เนี่ยเห็นแล้วยังรถแบ็คโฮคันนี้ไปทำการขุดลอกงูขึ้นมา

นอนเต็มตัวของรถแบ็คโฮลนี้เลย
บุ้งกี่เลยดูดิ ดูอะ
ความยาวมันนะคือตามข่าวก็เขียนมาสักสี่เมตรแต่ผมว่ามันน่าจะยาวกว่ามัน
น่าจะยาวใหญ่มากเลยอะใหญ่ด้วย
สี่สิบสาม ขาเข้าชลบุรีหมู่สองตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไปเจอเจ้างูตัวนี้โอ้โหใหญ่โตมโหลานจริง
เจ้าของรถแบ็คโฮที่เจอเนี่ยก็คือนายธนูจันสูงเนิน
เขาเล่าว่าตนเองก็ขับรถแบ็คโฮมาขุดปรับที่ดินอยู่บริเวณริมถนนสายนี้เพื่อเตรียมถมดินนะ
ระหว่างนั้นก็เห็นงูเหลือมเนี่ยมันเลื้อยมาที่ปุ้งกีก็คือไอ้ที่ตักนั่นแหละ
เลื้อยมาแล้วก็ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้กลัวอะไรนะก็เอาบุ้งกี่เนี่ยเขี่ยคือบังคับแบ็คโฮให้มันเขี่ยงูออกไป
จะได้หนี อ่า เดี๋ยวมันก็คงไปของมันเอง แต่ทีนี้พี่เหลือมของเรามันยังไงล่ะมันไม่ยอมหลบ แล้วท่าทางมันนะ มันจะเลื้อยตามพี่เขาไปอีกต่างหาก อ้าว

เอายังไงซะถ้าเล่นมานอนอย่างนี้

ต้องไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็ทำการสวมถุงมือ

เป็นถุงมือรุ่นใหม่เหรอคะไม่เห็นมีเป็นนิ้วเลยค่ะ
เป็นถุงมือรุ่นใหม่ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง

เพื่อป้องกันเชื้อโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด

จับงูด้วยมือเปล่าแบบนี้เหรอ?

ไม่คุยกับคุณละเดี๋ยวอ่านเอง แล้วก็จับยังไงต่อทีนี้เขาใส่ถุงมือแล้วอะ
คือมันดูมันก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรมากมาย
แต่ผมอยากให้ดูว่าพอจับแล้วเนี่ย
ด้วยความที่ว่าเขาไม่มีกระสอบทรายไม่มีถุงปุ๋ย
ทำยังไงดี เพื่อป้องกันไม่ให้งูนั้นมาฉกมากัดเอา
เราจึงได้เห็นวิธี การแบบนี้ โอ้ใหญ่มาก
พี่เขาเลยเอาถุงเท้าครับ

ถุงเท้ามาคอบไว้ที่หัวงูครับ
เพื่อที่จะไม่ให้งูมันมองเห็นเหรอคะ?
ไม่ให้งูมันฉกมันกัดดูอีกทีฮะ

โอ้ยงูสลบนะคะ

เป็นวิธีการทำให้มันสงบลงโดยไม่ต้องใช้ยาสลบ
เพราะว่าเราต้องใช้ถุงเท้าที่ยังไม่ซักด้วยค่ะ
ใช่ครับพี่กู้ภัยยอมสละถุงเท้าหนึ่งข้างนะครับ

งูบอกว่าขอสละชีวิตแทนแล้วกัน
ภาพของงูเหลือมเลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ดูน้องงงนะแต่น้องก็พยายามฉกนะดู

มองไม่เห็นน่ะเห็นไหมพยายามจะเลื้อยอะ

งูตัวนี้พยายามร้องขอชีวิตแล้วครับ

คุณมันไปสู่ธรรมชาติมันหรือเปล่า

เขาไม่มีถุงปุ๋ยถุงกระสอบอย่างที่ผมบอก
เขาก็พยายามจะโยกขึ้นไปไว้บนกระบะรถเพื่อที่จะขนย้าย
มันไปคืนสู่ธรรมชาติทำไงยกไม่ไหว
เอางี้ละกันพี่ไหนก็มีแบ็คโฮ
พี่เอาบุ้งกี่เนี่ยไอ้ที่ตักเนี่ยตักงูขึ้นมาหน่อย
ตักแล้วไปใส่ไว้ตรงท้ายรถเดี๋ยวผมจะพามันไปคืนสู่ธรรมชาติเอง
เมื่อกี้ก็เพิ่งเอาออกมาจากไอ้ตัวบุกี้นี้
แล้วเอาถุงเท้าใส่ให้เป็นงูใส่ถุงเท้า
กิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นงูใส่ถุงเท้า
ดูสิแล้วมันก็นอนแน่นิ่งสงบสติอารมณ์อยู่ตรงนั้น
แล้วมันก็โดนเทลงไปแล้วแล้วก็พร้อมจะคืนสู่ธรรมชาติ
เห็นพอดีชัดเลยค่ะ เห็นงูชัดมากค่ะ

ยังสงสารอยู่นะ
สงสารงูที่มันถูกใส่ถุงเท้า
สงสารคุณพี่เจ้าหน้าที่ต้องเสียถุงเท้าไปข้างหนึ่ง

ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณชนะถอดคืนให้ค่ะ

อย่าเพิ่งถอนอย่าเพิ่งจับอะไรตอนนี้
ดิฉันยังไม่อยากเป็นเหมือนงู ดิฉันไม่อยากเป็นเหมือนงูตัวนี้
ดิฉันเห็นแล้วสงสารมาก แต่ว่าให้เห็นวิธีการแล้วกันเนาะเป็นการแก้ปัญหา
เฉพาะหน้าของพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาแบบว่าจะจับงูแต่ว่าไม่มีถุงกระสอบแล้วก็ไม่มีถุงที่ใหญ่เพราะว่างูตัวใหญ่มาก
ก็เลยต้องเอาตัดสินใจเอาถุงเท้าครอบมัน ไว้แล้วก็ทำการขนย้ายมันใส่กระบะแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ค่ะ ค่ะ